ถ้าเราเปรียบเทียบนะคะเรียนขอเอากรณีศึกษา
เหตุที่เกิดที่ลบบุรี
เข้ามากราดยิงเพื่อประสงค์ต่อชีวิต
แต่ที่นู่นกาดยิงเพื่อประสงค์ต่อทรัพย์

เข้ามาคนเดียวหรือสองคนแล้วต้องการทำลายชีวิตให้มากที่สุด
คือมีหน้าเข้ามาเพื่อสังหารอย่างเดียว

กับเวลาที่เราพยายามจะหาต้นต่อของการก่อเหตุใช่ไหมคะ
คือเป้าประสงค์ของเขาคือทำลายชีวิตคนอื่น ถูกต้อง
ส่วนต้นเหตุว่าเขามาทำแบบนี้ทำไมอันนี้คือคนละส่วนกันคนละส่วนกัน
และเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่จำเป็นต้องวิเคราะห์เรื่องนี้

นั้นเป็นเรื่องของการสืบสวนสอบสวนที่จะว่า
ทีนี้ตอนที่เราเริ่มเมื่อสามปีก่อนเนี่ยนะคะ
คือความเข้าใจค่ะความเข้าใจของตำรวจไทย

แต่สำหรับตำรวจตำรวจเข้าใจนิยามว่ามันมัน

ไม่คิดว่าจะ กาดยิงแล้ว
แล้วคนสูญเสียมากขนาดนี้

สมมุติคนบ้าคั่งเข้ามาแล้วก็
มายิงสักสองสามคนมายิงแหละ
สายตรวจเข้าไปจะประกอบกำลัง
ยังไงเราเอารูปแบบการประกอบกำลัง
แบบที่เขาสอนเรามา

ที่ได้ถูกพัฒนาจากจาก

แค่นั้นเองโดยเอาหลักการประกอบกำลัง
ของของที่เราไปเรียนมาเนี่ย

ในลักษณะมันกาดยิงให้มันเหมาะกับบ้านเรา

เราจะถือปืนเข้าไปยังไง

ปืนสองกระบอกเดินดาหน้าเข้าหาคนร้ายเลย

เราจะประกอบกำลังไงเดินหน้าสามคน

ระวังหลังมันจะมีการประกอบกำลัง

เพื่อให้อำนาจการยิงที่เหนือกว่าคนร้าย

ซึ่งอันนี้เรียนกลับมาที่หนึ่งเก้าหนึ่งก่อนนะคะ

คุณผู้ชมคะเรียนถามท่านภูมิกลับมาแล้วนะคะ
คือเวลาเราเรากดหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยคือต่อให้เราอยู่จังหวัดอื่นหนึ่ง

ก็คือการกดหนึ่งเก้าหนึ่งกดได้จากทั่วประเทศ
ทีนี้ฉันลองยกตัวอย่างของนครบาน

สมมุติว่าถ้าเกิดเหตุในลักษณะที่ เข้านิยา

ต่อให้มาสองนาย

สามารถจัดการบริหารเหตุตรงนั้นได้เลย
และสามารถเป็นผบเหตุการณ์ย่อยๆนะ

ตอนนั้นตอนที่โคราชเนี่ยพบตรลงไป

พบตรเป็นผบเขาเรียกนะคะพบเหตุการณ์
สมมุติไปกันสองนาย

หนึ่งต้องไปปุ๊บพบเหตุการณ์
อาจจะไม่ต้องรอตำแหน่งที่ สองคนนี้เลยครับ

ยศสูงกว่าก็เป็นผบ.เหตุการณ์

มีกันสองคนอีกคนนึงแบบอ้าวพี่คิดสิ
พี่ตัดสินใจสิพี่เอาเลยสิอย่างนี้เหรอคะ ค่ะ ต้องผ่านการฝึกมา ครับ

ว่าอย่างนี้มันควรจะต้องเอาอะไรมา
ก็คือจะใช้หลักไฟสี่เอ็ด

ก็คือต่อให้มาสองนาย

เพราะเขายิงคนผู้บริสุทธิ์แล้ว

อย่าเพิ่งเข้าเลยมันไม่ได้แล้วครับ

มันจะมันทักษะมันมันจะเกิดกับตัวเราเอง

ทำการฆ่าพี่น้องประชาชน

เราก็ต้องหยุดยั้งคนร้ายให้ได้
ถ้าเราผ่านการฝึกมาที่ดีแล้ว

แต่ถ้ามันเกินขีดความสามารถจริงเลยจริง

ในส่วนของการบริหารเหตุการณ์นะคะ
สมมุติว่าไปกันสองนาย
ไม่จำเป็นว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวรอภูมิกับเปิ้ลก่อน

คือเมื่อเมื่อเห็นแล้วแล้วเข้า
คือจริงอันนี้ก็จริงตำรวจก็ทำอยู่แล้วถูกไหมครับอาจจะไม่ต้องถึง
ษณะ active shooter ด้วยซ้ำไป ทีนี้นะคะ
สมมุติว่ามันเกินมือ
เอางี้ยังมีคนลงมือคนเดียวอยู่คนร้ายยังคนเดียวอยู่
แต่คำว่าเกินมือเช่นเราไม่รู้ว่าเขามีอาวุธหนักไหม
แล้วคำว่าเกินมือเช่นมีเป็นที่ชุมชน
สมมุตินะคะสมมุติเป็นที่ชุมชนจำนวนคนมาก
คือแบบนี้เนี่ยลักษณะปฏิบัติการคือพุ่งไปที่ตัวคนร้ายก่อน
หรือว่าเอาพี่น้องประชาชนออกก่อนคะ?
เพราะว่าภัยหรือว่าอันตรายเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงสูงอยู่

เนี่ยเพราะงั้นการที่จะต้อง จัดการเหตุตรงนี้
ก็คือต้องหยุดหยุดการฆ่าให้เร็วที่สุด
เพราะงั้นตัวเจ้าหน้าที่ต้องมุ่งเป้า

เพื่อที่ตัวคนร้ายเลย เพราะว่าเขาฆ่าแล้วแต่ว่าเขายังไม่ได้ยิง คนร้าย
แค่อยู่ในยังถือปืนยังไม่มีการยิงเนี่ยเราก็
ถ้ามีเวลาเรากันพี่น้องประชาชนออก
คือเขายิงแล้วแล้วเราเจอเนี่ยเขากำลังยิงประชาชนอยู่

เราไม่ทำอะไรเลยจากการที่เกิดเหตุก่อนมันไม่ใช่ครับ
เราต้องแยกเคสกันอันนี้คือเขามาสังหารแล้ว
เขาก่อเหตุแล้วเหตุซึ่งหน้าอยู่ข้างหน้าแล้ว
ไปถึงปุ๊บเราก็ต้องประกอบกำลังจัดการเลย

ก็มีเหตุหลังจากเกิดเหตุเนี่ยหนึ่งนาที
บ้านเขาเนี่ยสามารถ พูดง่ายๆก็คือวิสามัญคนร้ายได้เลย
หนึ่งนาทีหลังจากเสียงปืน
ตึ้งๆหนึ่งนาทีจัดการได้
แต่ในหนึ่งนาทีเนี่ยรู้ไหมครับว่ากี่ชีวิต

ยิ่งช้ายิ่งมีคนตายครับ

อยู่กันข้างซึ่งก็จะประเมินสถานการณ์ว่า

ในลักษณะเหตุที่เกิดต่อหน้าคืออะไร ใช่ครับ
แล้วตามปกติเอาอย่างนี้นะคะคือไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรเนี่ย

ถ้าแจ้งไปหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยนะคะคือคนที่จะมาก่อนตอนนั้นเนี่ย
จะเป็นตำรวจในพื้นที่หรือสังกัดหนึ่งเก้าหนึ่งมาคะ

คือ เขาจะ ต่อกันเองถูกไหมคะเพราะเขาอยู่ใน พื้นที่ครับ
สมมุติฉันเป็นประชาชนเห็นแล้วหรืออยู่ในที่ประสบเหตุ
หนึ่งเก้าหนึ่งได้นะไม่ต้องจำไม่ต้องจำเบอร์โรงพักได้ใช่ไหมคะ

ทั่วประเทศครับ หนึ่งเก้าหนึ่ง สายด่วน
ทีนี้คนที่มาเนี่ยถ้าสมมุติเราแบ่งในแง่ของอำนาจหน้าที่

คือจริงแล้วส่วนใหญ่จะเป็นของพื้นที่ถูกไหมคะ
โรงพักพื้นที่ที่ใกล้ที่สุดจะไปก่อน
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านรองต่อศักดิ์บอกแล้วคือ
จริงโรงพักเนี่ยถ้าในนครบานฝึกหมดแล้ว
แล้วถ้าทั่วประเทศโรงพักสพทั่วประเทศล่ะคะท่าน
อันนี้เรายังไม่ได้ฝึกทั้งหมดซึ่ง

ซึ่งจะเปิดหลักสูตรในวันที่ สิบเจ็ด เนี่ยครับ

ก็มัน มาเกิด ที่ ที่ที่ พี่ก็ไม่คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้นะ ไม่น่าเชื่อเลย ไม่น่าเชื่อเลย
แต่ว่าพี่คิดถึงว่าพฤติกรรมการเรียนแบบจากเคสลบบุรีอาจจะเกิดขึ้นอีก

เดี๋ยวเราพักสักครู่แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาถามลักษณะแบบนี้ค่ะ

ยังจะต้องมีโครงการอบรมเพิ่มเติมวันที่สิบเจ็ดนี้อยู่เลย
คือลักษณะของการเกิดเหตุการณ์กราดยิง
แต่จริงแล้วตำรวจเขารู้วิธีการระงับเหตุโดยทั่วไป
ของคนร้ายอยู่แล้วในทุกรูปแบบนะคะ
แค่อันนี้มันเป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเท่านั้นเอง

อันนี้เป็นอีกหนึ่งลักษณะการปฏิบัติการเท่านั้น